สวัสดีค่ะ

วันนี้มาเติมความแซ่บกันวันหยุดเช่นเคยนะคะเจอกับเราสองสาว

วันนะคะอันนี้รีบไปนิดนึงตุ้มหูเลยหลุด
มาเริ่มกันที่ข่าวแซ่บข่าวแรกของเรากันก่อนเลยต้องบอกว่าเป็นกระแสข่าวเมาส์ที่ค่อนข้างจะแรงมาก
เขามาว่าพระเอกหนุ่มอักษรย่อจอจานถูกตมจับเพราะว่านำของหนีภาษีเข้าประเทศ

อารมณ์ประมาณอย่างนั้นเป็นของแบรนด์เนมด้วยนะคะซึ่งหลายคนเนี่ยเขาก็นับกันดูแล้วล่ะ
ผลก็เลยไปตกที่หนุ่มเจมส์จิรายุนะคะว่าเขาเนี่ยนำของเข้าหนีภาษีเข้ามาที่ประเทศ
เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเขาเดินทางไปต่างประเทศบ่อย งานนี้หนุ่มเจมส์เขาจะว่ายังไง
ไปฟังคำตอบพร้อมกันเลยดีกว่า
ก็ไม่ใช่ผมแน่นอนครับใช่ถึงผมจะไปต่างประเทศบ่อยหรือไปญี่ปุ่นบ่อยอะไรอย่างนี้
แต่ว่าผมไม่ค่อยได้ซื้อของอะไรครับแทบจะไม่ได้ซื้อเลยครับเพราะว่าเราเคยไปอยู่นั้นด้วย
แล้วก็ไปอยู่นานแล้วแล้วก็คือในส่วนตัวผมเองเนี่ยผมก็ไม่ค่อยได้
คือชีวิตปกติก็ไม่ค่อยได้ซื้อเสื้อผ้ามากนักเท่าไหร่อยู่แล้วครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นเสื้อผ้าที่เขาเตรียมมาให้
มีมีอะไรอยู่แล้วในชีวิตนะครับ ในในคอลัมน์นั้นมันจะบอกว่าไปยุโรปมาอะไรอย่างเงี้ย

ฝรั่งเศสมาเมื่อตอนกุมภาครับ

ส่วนใหญ่ที่ผมได้ซื้อของก็จะเป็นแค่ในดิวตี้ฟรีครับ

เพราะว่าไปถึงลงไปทำงานทำงานทำงาน

ก็แล้วแต่คนจะคิดแต่ว่าเรื่องจริงก็คือเรื่องจริง
แล้วไม่น่ามีปัญหาอะไรครับ

คือขนกลับมาปกติถ้าต้องซื้อของมาบ้าง

เราก็ผ่านตมปกติไม่ได้มีอะไรพิเศษครับ
นี่ไงนี่ไงเขาก็บอกแล้วไงว่าเขาไม่ชอบของแบรนด์เนม
ถ้าเกิดว่าจะซื้อก็จะซื้อให้แบบถูกกฎหมายนั่นแหละค่ะ

แต่ถ้าวันไหนซื้อเยอะเรียกได้เดี๋ยวไปช่วยฮิ้ว